ทีนี้แผลทางใจทางกรสินเนี่ย
เขาก็จะมีธรรมเนียมปฏิบัติแบบผู้ไทยอยู่

รักษาแผลแทนใจของเด็กทั้งสองคนที่ทะเลาะกันนี่แหละ
ด้วยการสู่ขวัญผูกแขน

ใช่ทั้งคู่เลยเพื่อที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ
ที่บ้านแสนสุกตำบลคุ้มเก่าอำเภอเขาวงจังหวัดกาลสินค่ะ
เป็นบ้านของผู้ปกครองเด็กชายวัยเจ็ดปี
นักเรียนชั้นป หนึ่ง โรงเรียนกุฎสิมวิทยาศาล
ที่ถูกเพื่อนเอาไม้ไผ่แทงเท้าจนได้รับบาดเจ็บ
คืออย่างที่บอกว่าอาการน้องดีขึ้นแล้วแล้วเนี่ยได้กอดคอกันแล้ว
คือปรับความเข้าใจกันให้อภัยซึ่งกันและกัน
นายปียพงศ์สุ่มมาตรรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา

นายบรรจงภูผาดวงนักจิตวิทยา
จากบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดกาลสิน
พร้อมกับคณะครูมากันเลยนะคะยกขยงกันมา
ร่วมทำพิธีสู่ขวัญผูกแขน
ขนบธรรมเนียมของชาวผู้ไทยให้กับน้อง
โดยมีไก่ต้มไข่ต้มข้าวเหนียว

ให้ทั้งสองคนเนี่ยรักกันอย่างเหนียวแน่นหลังจากนี้

ตอนนี้ได้ให้ทางโรงเรียนที่เกิดเหตุเร่งดำเนินการเยียวยา
โดยให้ผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยกัน
แล้วก็สร้างความเข้าใจกับผู้ปกครองด้วย

และได้รับการอบรมเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาด้านจิตวิทยาเด็ก
และประสานงานกับทีมสหวิชาชีพ
ให้ลงพื้นที่ช่วยเหลือให้คำปรึกษากับผู้ปกครองแล้วก็เด็กทั้งสองคน
กำชับไปยังผู้บริหารคณะครูด้วยนะคะว่า
ให้เพิ่มมาตรการดูแลสอดส่องเด็กนักเรียนอย่างใกล้ชิด

แต่อยากให้ทางโรงเรียนเพิ่มความเข้มงวดในการดูแลเด็กหน่อย

ถ้าเกิดเหตุอะไรก็ให้รีบนำตัวไปรักษา

เพิ่มความเอาใจใส่ดูแลบุตรหลาน
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ